คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
คือลูกหลานเนี่ยเพิ่งจะโอนตังมาให้คุณยาย
แล้วเดี๋ยวดูนะเงินพันหนึ่งเอาจริงมีค่ากับคุณยายมากนะ
แล้วคนที่อยู่ข้างหลังเขาทำยังไงลองดูค่ะ
อุ้ย เนี่ยเห็นไหม นั่นแน่ เอาเท้าเหยียบไว้ก่อนเลย
เหยียบเอาไว้ปั๊บแล้วก็นิ่ง
จังหวะนั้นคุณยายเดินไปแล้วหลานก็ลุกตามไปแล้วอา
สักพักหนึ่งเธอก็ก้มลงไปแล้วก็ไปหยิบ
หยิบแบงค์พันธุ์แบบนี้ อ่า อ่า หมับเขา นี่ นี่กล้องอยู่นี่
นี่กล้องอยู่นี่ เขาเห็นกันหมดแล้วครับ
ตอนแรกจะบอกว่าเออเจตนาดีจะเก็บให้หรือเปล่า
แต่ต้องมีการเอาเท้าเหยียบแบบนี้ด้วยเหรอ?
คุณผู้ชมค่ะคุณยายไม่รู้ตัวหรอกนะว่าเงินมันหายไปไหน
ทีนี้คุณยายเพิ่งมาขอร้านของชำให้ช่วยเปิดกล้องวงจรปิด
ก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อ นี่มีผู้หญิงคนนี้เอาไปนั่นเอง
แล้วอย่างหนึ่งเงินพันหนึ่งคุณ ยายบอกก็มีค่ากับคุณยายมากเลยนะคนนี้เงิน คนนี้ เป็นคนเรา

หน้าร้านขายของชำในอำเภอโพนพิสัยที่หนองคาย
ไปคุยกับเจ้าของร้านของชำค่ะ
เนี่ยไปคุยกับคุณป้าพวงเพชร

บอกว่าอ๋อจริงอันนี้มันเกิดขึ้นนานแล้วนะ

จะโพสต์ภาพกล้องวงจรปิดลงโซเชียล
แต่รู้ไหมเมื่อวานเนี่ยมันเป็นข่าวออกไปเนี่ย
ป้าก็ดูอยู่เอาข่าวเที่ยงไทยรัฐยังเล่าเรื่องนี้อยู่เลย

มีคนเอาเงินมาคืน

แล้วป้าพงเพชรบอกว่าตอนนี้ป้าได้แบงค์พันธุ์มาอยู่กับตัวแล้วนะ
แต่ป้าไม่รู้จะติดต่อคุณยายยังไง

เดี๋ยวต้องให้ผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านช่วยประกาศตามหายายหน่อย
แล้วถ้าเกิดว่ายายดูเนี่ยดูห้องข่าวหัวเขียวของเราอยู่ตอนนี้
ยายจ๋าตอนนี้ค่ะเงินที่ยายกดมา
คนเขาเอามาคืนที่ร้านนี้แล้วนะ

ร้านบอกว่าร้านยินดีเก็บเงินเอาไว้ให้รอจนกว่าคุณยายจะมารับนะคะ
ผมว่าใครที่ดูคลิปเมื่อกี้แล้วอยู่แถวนั้นน่าจะคับคล้ายคับคลามั้งแหละ
ไปบอกคุณยายหน่อยนะมาเอาตังค์คืนโอ้พันหนึ่งเนี่ยเขาใช้จ่าย
บางบ้านต่างจังหวัดอยู่ได้เป็นเดือนนะครับ พันหนึ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ครับ